เพราะว่ามีการพบศพสาวบัญชีย่านพระรามสาม
ลอยขึ้นมาบนแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
คือผู้หญิงคนนี้หายตัวไปที่บริเวณสะพานกรุงเทพ
ตั้งแต่เช้าวันที่ สิบสอง ธันวาคม
ก็หากันอยู่นานค่ะสุดท้ายก็เจอแล้วนะคะ

ซึ่งตอนนี้ญาติเตรียมรับศพไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่จังหวัดบุรีรำแล้วค่ะ
ตำรวจสนบางคอแหลมได้รับแจ้งมาว่า
มีคนพบศพลอยน้ำอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงหน้าวัดทองบน

พร้อมกับอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกระตันยูนะคะ

ตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นศพของนางสาวจิราทิพย์เทพสุนทรอายุ สามสิบสอง ปีค่ะ
เป็นพนักงานบัญชีของบริษัทแห่งหนึ่งย่านพระรามสาม
สภาพศพเนี่ยสวมเสื้อสีน้ำเงินกางเกงยีนขายาว
ตำรวจได้ประสานญาติที่เคยแจ้งความเมื่อเรื่องบุคคลสูญหายให้มาดูศพแล้ว
พอญาติญาติเพื่อนเดินทางมาถึงก็ร้องไห้กันด้วยความเสียใจนะคะ

มีลูกด้วยกันหนึ่งคนเป็นลูกผู้ชายกำลังเรียนหนังสืออยู่ที่ต่างจังหวัด
ปกติภรรยาก็เป็นคนร่าเริงแจ่มใสดี
ตั้งแต่อยู่กันมาเนี่ยไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันเลยนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะไปออกรถกระบะสี่ประตูป้ายแดงกันมา
ก็ยังมีความสุขกันดีพูดจาหยอกล้อกันตามปกติ
แต่เช้าวันที่สิบสองธันวาคมตอนแปดโมงเช้าค่ะ
คนข้างบ้านโทรมาบอกว่า
ภรรยาโทรบอกให้เขาเนี่ยไปเอารถที่สะพานกรุงเทพด้วย
พอได้ยินแบบนั้นงงก็งงปนตกใจก็เลยรีบขับรถไป
พอไปถึงเจอตำรวจเจอมอเตอร์ไซค์ที่ภรรยาขี่มาจอดไว้
เจอมือถืออยู่บนเบาะรถอีกหนึ่งเครื่องแต่ไม่เจอตัวภรรยา
เขาบอกเห็นแบบนั้นเขารีบวิ่งลงไปด้านล่างของสะพาน
แล้วก็เดินหาตามขอบตลิ่งตะโกนเรียกชื่อเท่าไหร่

แล้วก็พามาสงบสติอารมณ์ที่โรงพักค่ะ
พอเขาทำใจได้เนี่ยเขาก็กลับไปที่บ้านก่อน

ขอให้ภรรยาปลอดภัยขอให้ได้เจอกันอีก

มันไม่เป็นไปตามที่เขาคาดหวังเอาไว้ ค่ะ
ตำรวจโทรมาบอกว่าเจอภรรยาแล้วแต่เจอเป็นศพนะคะ

พนักงานสอบสวนเองก็ให้อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกระตันยู

ส่งชนสูตรเบื้องต้นที่แผนกนิติเวชโรงพยาบาลสิริราช

ประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดในอำเภอชำนิ